ส่วนคดีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเกี่ยวกับเหตุการณ์ชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อที่นครสวรรค์ค่ะ
คนร้ายเนี่ยเขาสวมไอ้โม่งเข้าไปเลยนะคะส่วนอาวุธที่เขาเอาเข้าไปชิงทรัพย์เนี่ยคือปังต่อก่อเหตุแป๊บเดียวค่ะ
ได้เงินไป ห้าพัน บาทนะคะแต่ตอนนี้ตำรวจยังพยายามติดตามตัวอยู่นะคะ
หลังจากที่ตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ค่ะรับแจ้งเหตุมีคนร้ายบุกเข้าไปก่อเหตุชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อสาขาป้อมหนึ่งในอำเภอเมืองนครสวรรค์
ตำรวจก็รีบเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะ ไปเจอพนักงานขายค่ะ ชื่อว่านายณัฐวุฒิสุขเสา ยืนรอให้การอยู่แบบนี้นะคะ
เขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตอนนั้นยืนทำงานอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์แหละแล้วก็มีคนร้ายเป็นผู้ชายสวมผ้าคลุมศีรษะปิดบังใบหน้าหรือว่าไอ้โม่ง
ใส่ชุดวอร์มสีดำใส่ถุงมือมาด้วยแล้วก็ถือมีดปังตอค่ะเดินเข้ามาในร้านเลยแล้วก็ตะโกนข่มขู่ให้หยิบเงินมาให้
ด้วยความตกใจนายณัฐวุฒิส่งเงินไปให้เพราะกลัวจะถูกทำร้ายนะคะ เมื่อคนร้ายได้เงินเสร็จเรียบร้อย รีบวิ่งหนีออกจากร้านไปทันทีเลยค่ะ
ตัวเขาเองไม่กล้าตามไปนะคะเพราะว่าเห็นมีอาวุธกลัวถูกทำร้ายนะคะ แต่พอกลับเข้ามาในร้าน รีบโทรศัพท์แจ้งความให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
หลังเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็สอบปากคำพนักงาน สอบพยานเบื้องต้นทราบว่าคนร้ายได้เงินไป ห้าพัน บาทประมาณนี้นะคะ
ขณะที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเบาะแสของคนร้ายพร้อมจะติดตามตัวไอ้โม่งที่บุกเดี่ยวมาก่อเหตุชิงทรัพย์ดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะคะ